แต่ที่เราไม่ต้องอดใจรอเลยก็คือวันนี้มาตรวจสอบดวงชะตากับ
หมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ

วันอาทิตย์นะคะหมอไก่สดใสมากเลย
เมื่อวานนี้จำได้แม่นเลยหมอไก่เนี่ยเกริ่นเอาไว้
ว่าวันนี้จะมาพูดถึงราศีที่มีเกณฑ์งานงอก
แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวคือยังไงคะหมอไก่
นะคะก็คือจะมีด้วยกันสามราศี ที่อยู่ดีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามา

ใช่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะคะ
มาดูกันเลยราศีแรกอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองนะคะ
ก็คือคนที่เกิดในราศีเมทุน

ราศีเมทุนนั่นมันราศีของผมนะครับ
คือชาวราศีเมทุนเนี่ยโอ้โหช่วงที่ผ่านมาปัญหาเยอะ

ปัญหาของชาวราศีเมทุนจะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน

เพราะว่าอย่างนี้ค่ะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ
ยาวไปถึงช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคม

ที่จะส่งผลกับดวงชะตาของชาวราศีเมทุนโดยตรง

ก็คือปรากฏการณ์สุริยคาตและจันทคาต

ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะมีวิธีการแก้เคล็ดให้

ปัญหาแรกที่มีโอกาสจะเจอนะคะ
ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน

ก็คือมีเกณฑ์แบบว่าคุณอาจจะทำงานไปเรื่อย
แต่ว่ามันอาจจะมีงานแบบมีปัญหาเข้ามา

อ้าวอะไรนักหนาคุณใบตองไม่ใช่ราศีคุณ

ก็ดิฉันเป็นห่วงไง

หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่า
ไปแก้ไขแก้ไขปัญหาที่คนอื่นเขาสร้างเอาไว้

แต่มันก็อาจจะไม่ใช่เป็นเมถุนทุกคนเนาะ
นะคะเดี๋ยวมีวิธีการแก้เคล็ดนะคะ
ไม่ต้องแบบใครที่เกิดราศีเมทุนแบบคุณชนะนะ

เพราะว่าหมอไก่บอกแล้วว่ามันมีวิธีการแก้เคล็ด
เพราะฉะนั้นเราไปดูเคล็ดลับในการแก้เคล็ด

ค่ะขอให้ชาวราศีเมทุนนะคะ
หมั่นไหว้พระสวดมนต์เยอะ

ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีโอกาส
ให้ไปทำบุญบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์นะคะ

ก็คือให้เป็นจำนวนอายุ

เป็นหกสิบเอ็ด ค่ะ ทำไมคะ อ่าใช่
คุณคิดอายุอยู่เหรอคะ นั่งนับอยู่เอ๊ะเราถึงหกสิบแต่เมื่อไหร่สมมุติสมมุติขึ้น มาเป็น ตัวเลขที่ สมมุติฐานขึ้นมาง่ายๆ ก็คือบวกหนึ่งพออายุเราเท่าไหร่ เป็นตัวอย่างนะคะ อ๋อสมมุติใช่ไหมเออ
แล้วก็บวกอีกหนึ่งไปอันนี้คือเป็นวิธีการแก้เคล็ด

สวดมนต์บ่อยใช่ไหมคะหมอไก่ ใช่ค่ะ
สำหรับราศีเมทุนแต่ราศีอื่นสามารถทำได้ไหมคะ

สวดมนต์ไหว้พระทำได้ทุกราศีอยู่แล้วนะ

ขอบคุณครับ ค่ะยังไม่หมดนะ

งานงอกไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันก็คือ
ชาวราศีตุลค่ะราศีตุล

ถึงปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น
เพราะตอนนี้ดวงยังดีอยู่นะคะ
ใช่แต่ว่างานเนี่ยจะเริ่มงอกเนี่ยประมาณช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายน

ในช่วงนั้นเวลาที่จะทำงานอะไร
มันมักจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา

กว่าที่คุณจะฝ่าฟันให้ประสบความสำเร็จได้
โอ้โหก็เสียเหงื่อไปหลายปี๊บอยู่
และการทำงานเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน
จะมีเกี่ยวกับเรื่องของพวกคู่แข่งเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถ
แต่คนอื่นเขาก็มีความสามารถเหมือนคุณ
เรียกได้ว่ามาแบบตีคู่เลยนะสูสีสูสีอย่างนี้เลย
ใช่เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ดวงชะตาของคุณยังดีอยู่
เกือบเดือนประมาณดีไปถึงประมาณช่วงกลางเดือนหน้า
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากจะทำอะไรให้รีบทำ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยเวลาให้ถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายน
ตอนนั้นเราอยากทำอะไรก็อาจจะช้าไปแล้ว

ก็คือมีคู่แข่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นด้วยในช่วงที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้

เพราะฉะนั้นแล้วราศีตุลเองก็ต้องมีวิธีในการแก้เคล็ดหรือว่าป้องกันตัวเองด้วยใช่ไหมคะ

หาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังขทาน
ไม่ว่าจะเป็นสังขทานยาสังขทานอาหารสังขทานของใช้ก็ได้
นะที่จริงสังกฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นถังสีเหลืองก็ได้นะคะ อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะเราอาจจะจัดไปเป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้
เป็นกระแป๋งกระมังหรือว่าถุงก็ได้
อะไรก็ได้ที่มัน ถุงผ้าก็ดี ถุงผ้า

คือบางคนคิดว่าการถวายสังขทานคือการซื้อถังสีเหลือง
แล้วมีของอยู่ในนั้นถวายพระจริงแล้วสังกฐานคือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราสะดวกแล้วก็อยากจะถวายพระไปถูกไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นยาข่าวสารอาหารแห้งหรือจะเป็นเครื่องนุ่มผมได้เหมือนกัน

มันเป็นวิธีที่ง่ายมากเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็สามารถเดินทางไปวัดได้แล้ว

ง่ายมากแล้วก็สามารถทำได้ทุกราศีไหมคะหมอไก่

แต่ว่าถ้าเกิดใครราศีตุลแล้วไม่สบายอกสบายใจนะก็แนะนำให้ไปถวายสังขทานนะคะ
แล้วนอกจากถวายสังฆทานแล้วเราต้องทำอะไรอีกคะ
ก็ขอให้หมั่นแบบสวดมนต์ไหว้พระบ่อยนะคะ
หมั่นสวดมนต์ไหว้พระโดยเฉพาะในช่วงวันพระเนี่ยอย่าให้ขาดเลย
ในช่วงวันพระก็ให้สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอะไรแบบนี้นะคะ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้มีงานงอกค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีธนูนะคะเป็นอีกหนึ่งราศีที่โดนอิทธิพลของสุริยคาตและจันทคาต
แต่ว่าถ้าเทียบกับชาวราศีเมทุนเนี่ยเบากว่าเยอะ
ธนูเนี่ยจะเบากว่าชาวราศีเมทุนนะคะ
แต่ว่าก็ดวงเนี่ยมีเกณฑ์จะเกิดปัญหาแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดเช่นกัน
แต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ยอาจจะเบากว่านะคะ
ปัญหาเรื่องแรกเนี่ยก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคน นะคะ
การทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน
พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้อาจจะต้องระวัง นะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพ
ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ายังแข็งแรงดีอยู่
แต่ว่าเวลาที่มันจะเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเหตุขึ้นมาแบบไม่คาดฝัน
อยู่ดีก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวขึ้นมาเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต
บางคนอาจจะใช้ชีวิตแบบสิ้นเปลืองไม่ค่อยได้แบบดูแลสุขภาพตัวเอง
นอนดึกกินอาหารที่มันไม่ค่อยดูแลต่อสุขภาพ

เอาล่ะแต่ว่าก็มีวิธีการใช่ไหมที่จะแก้เคล็ดสำหรับราศีนี้
ค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความรู้

ใช่ค่ะเช่นในเรื่องของการบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์นะคะ
การบริจาคพวกหนังสือธรรมะก็ได้นะคะ
แล้วก็ขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยอย่าให้ขาดเลย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดสำหรับราศีธนูก็คือบริจาคอะไรเกี่ยวกับความรู้พวกหนังสือสวดมนต์
หรือว่าจริงแล้วที่หมอไก่พูดมาในทุกราศีเนี่ยเรื่องของการหมั่นสวดมนต์เนี่ยสามารถทำได้หมดเลย
ทำไมเราถึงต้องหมั่นสวดมนต์นะคะหมอไก่
การสวดมนต์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการที่แบบว่าสร้างบุญบารมีทางหนึ่งนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นการที่แบบสร้างสติด้วยนะคะ
อย่างราศีที่โดนอิทธิพลในเรื่องของสุริยคาตและจันทคาตนะคะ
ก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกอารมณ์นะบางทีแบบว่าเกิดเหตุเพราะอารมณ์บางทีเราอารมณ์เสียหรือว่าคนอื่นเนี่ยคือมันมีปัญหาเรื่องอารมณ์พูดง่าย

อ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมัน ทำให้จิตใจเราสงบ แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยเรามีสติที่เราจะแก้ปัญหาได้ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะการสวดมนต์เนี่ยทำให้เรามีสมาธิแล้วก็มีสติด้วยแล้วในเรื่องของราศีที่โดนสุริยคาตไปอะไรแบบนี้ค่ะหมอไก่
เหนือจากสามราศีนี้ราศีอื่นจะได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงบ้าง
ราศีอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะสองราศีเนี่ยจะโดนหนักโดยเฉพาะราศีเมถุนเนี่ยจะเยอะ
เมถุนนี่จะเยอะนะต้องฝากบอกคนฝั่งนั้นเลยว่าให้มันยังไงคะหมอไก่
คงไม่เมถุนทุกคนหรอกมั้งครับ

ก็ต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์บ่อยทำบุญอย่างที่แจ้งไป
ผมฝากแล้วกันนะฮะใครที่ไปทำมงทำบุญก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลมาให้ผมด้วย
ค่ะเพราะตอนนี้คุณชนะรู้สึกวุบวาบยังไงบอกไม่ถูกแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะที่มาบอกคุณผู้ชมแบบนี้
อยากให้ใช้ชีวิตด้วยความมีสติทั้งหมดเลย
ไม่ได้ว่าเฮ้ยดูแล้วจะเป็นวิตกกังวลอะไรมากเกินไป

ขอบคุณหมอไก่ครับ